เรื่องของคุณไอซ์รักชนกศรีนอกสสกทมก้าวไกลเขตบางบอน
อดีตคู่แข่งจากพรรคเพื่อไทยที่ลงสมัครในเขตเดียวกัน
โดยบอกว่ามีคนสนิทของคุณวันที่โพสต์โจมตีไอซ์เรื่องท่านั่งในสภา
ก็จะเป็นภาพที่คุณไอซ์เนี่ยนั่งชันเข่าขึ้นมานะคะนะคะเนี่ยค่ะก็ในต้นโพสต์เนี่ยบอกว่าเนี่ยเป็นท่านั่งที่ไม่เหมาะสม
ช่วยให้เกียรติสถานที่อันทรงเกียรติหน่อย ซึ่งสสไอซ์ก็โพสต์ตอบโต้กลับ
ชี้แจงบอกว่าลูกน้องพี่วันทำไมชอบมีปัญหากับไอซ์จังทั้ง
ทั้งที่เวลาพี่วันทำอะไรดีไอซ์ก็ช่วยแชร์ให้ตลอด
เป็นแบบนี้หลายทีแล้วนะ นะคะส่วนในรูปที่ถูกแอบถ่ายเนี่ยนะ
คุณไอซ์บอกว่ากำลังอ่านไฟล์ข้อบังคับการประชุมรัฐสภา

ช่วยบอกลูกน้องหน่อยค่ะว่านั่งนานมันก็ต้องมีเมื่อยกันบ้าง
ปวดหลังเปลี่ยนท่านั่งนิดเดียวเล่นใหญ่เลยนะ
เนี่ยค่ะก็เป็นโพสต์ประเด็นร้อนนะคะของคุณไอซ์นะคะ
ซึ่งทีมข่าวโทรคุยกับคุณไอซ์เรื่องนี้เธอบอกว่า
ดิสเครดิตแบบนี้ก็ไม่แปลกใจ
เพราะยังไงก็สู้ต่อเพื่อประชาชนค่ะ
โป๊คือกำลังอ่านข้อบังคับการประชุมสภาอยู่นะเป็นไฟล์แบบออนไลน์ถามว่าไอให้เกียรติประชาชนไหมคือตั้งแต่ได้รับการเลือกตั้งมาไอทำงานเจ็ดวันยังไม่มีวันไหนที่ได้หยุดเลยนะอันนี้คือไอรู้สึกว่าไอให้เกียรติประชาชนในฐานะที่จ่ายภาษีแล้วก็ฝากความหวังมาให้ไอก็ทำงานอย่างเต็มที่เนื่อง
เป็นพรรคอันดับหนึ่งของประเทศไทยตอนนี้เนาะเป็นพรรคที่ชนะเลือกตั้งมา
แล้วเราก็กำลังอยู่ในช่วงการจัดตั้งรัฐบาล
ดังนั้นเนี่ยประชาชนหรือว่าสื่อหรือว่าใครจะจับจ้องอะ
ไอคิดว่ามันเป็นเป็นปกติอยู่แล้ว
ก็เป็นหน้าที่ของสอสอเรา
ที่ต้องทำตามความคาดหวังของพ่อแม่พี่น้องประชาชน

ก็คิดว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องปกติค่ะที่ที่จะโดนจับตา